พาขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ที่นี่เขาก็จัดงานยิ่งใหญ่ครับ

ดูไปเรื่อยครับคุณผู้ชมครับที่วัดหนองสี่แจ่งนะครับ
ตำบลหนองแฝกอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่

เพื่อเป็นการสมทบทุนสร้างสาราปฏิบัติธรรม
เขาบอกว่ามีขบวนนะแห่ต้นเงินเข้าวัด เห็นไหม โอ้โห ค่ะ โอ้ ย
อยากรู้เลยยอดกระถิ่นคราวนี้จะเป็นเงินเท่าไหร่
เอาเอาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ตามไปเรื่อยคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเจ้าภาพกระถิ่นในปีนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จากกรุงเทพนะ
มาตั้งองค์กระถิ่นสามัคคีจัดทำต้นเงินบรรทุกรถกระบะอย่างสวยงาม
ระหว่างทางทำไงโปรยทานจ้า

ไอ้บางทีมีนี่ด้วยนะไอ้พวกแบบว่าข้าวต่อข้าวต่อ

นี่เหรียญบาทที่เห็นคุณผู้ชม

คุณคุณรู้ไหมที่ฉันเคยรับโปรยทานดังป๊อกเลย
ดังป๊อกป๊อกนี่มันมายังไงครับ

โดนเขาเรียกว่าโดนเต็ม

คุณเอาหน้าผากไปรับนี่ผมกำลังจะบอกว่าเหรียญบาทพวกนี้มันมีความหมาย

ใช่เขาเขียนตัวเลขเอาไว้แต่
มันไม่ใช่เรื่องความเชื่อแต่ประการใด
มันเป็นเรื่องของตัวเลขที่คุณผู้ชมสามารถเอาไป

ประมาณนั้นก็คือไปแลกเป็นของรางวัล
แล้วคุณดูไปนี่มีการหยดน้ำตาเทียนลงในอ่างน้ำมนต์

นี่ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
คือคนที่เขาไปทำกระทงทำกระถิ่นเขาก็อยากจะรู้อยากจะดูก็ว่ากันไปเนาะคุณผู้ชมเนาะ
แล้วเรื่องของการที่ได้พวกเหรียญพวกนี้
เวลาไปแลกของรางวัลถามว่ามีอะไรบ้าง
บอกว่ามีเป็นกระเช้าผลไม้ก็มีนะ
บางคนก็ได้เครื่องดื่มชูกำลังกลับมา

ทำมาหากินกันต่อไป
ยอดกระถิ่นในปีนี้ของที่นี่
เอ้าอะไรอะ เขาไม่ได้เขียนมาในสคริปต์อะ
ไม่ถามเค้าล่ะ

แม่ผมจะไปที่สมุยแล้วเขา

เอาหอยนังลมมาด้วยนะ
พูดถึงยอดกระถิ่นแล้วเอาหอยนังลมมา
คุณจะกินอะไรนะพริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด

ก็แม่คุณไปสุราช
ได้กินแน่ล่ะ ยังไม่ถึงช่วงตลอด